คุณผู้ชมครับขยะติดเชื้อเนี่ยมันก็มีมากตามจำนวนที่ติดโควิดหรือแม้กระทั่งคนที่ต้องกักตัวว่าจะติดหรือไม่ติดโควิดมันเยอะสิครับนะฮะ
เมนนอกจากจะใช้ในการเผาศพแล้วนะครับก็ยังต้องใช้พวก เผาขยะติดเชื้อพวกนี้อีก

เมนที่วัดทองผาภูมิ ตลอดหนึ่งเดือนที่มาเผาหนักเลยเผาหนักวันนี้มันเผาตัวเองเลยครับ

ตำบลทองผาภูมิกาญจนบุรีนะครับเอารถน้ำมาสองคันนะฮะแล้วก็รถดับเพลิงอีกหนึ่งคัน นะครับรถดับเพลิงจากเทศบาลตำบลท่าขนุนอีกหนึ่งคันด้วยช่วยกันฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปนะครับไฟมันกำลังไหม้เมนของวัดทองผาภูมิตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิครับ คือการดับไฟครั้งนี้เนี่ยเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินแวบๆนะนะฮะในคลิปที่บอกว่าระวังน้ำมันระวังน้ำมัน คือต้องใช้น้ำด้วยโฟมด้วยฉีดเพราะว่านะครับไอเตาเผามันมีน้ำมัน
รั่วด้วยฮะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะดับไฟได้พระครูสมุฉันวรปัญโยนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดทองผาภูมิเล่าบอกว่าสาเหตุของไฟไหม้เนี้ยน่ะเหรอนี่ไงไอ้หนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้เนี่ยมีการเผาขยะติดเชื้อจากผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เก็บมาจากตามศูนย์พักคอยต่างๆในอำเภอทองผาภูมิแปดแห่งนี่แหละวันนี้เนี่ยเผาติดขยะติดเชื้อมากจริงๆทำให้เกิดไฟไหม้นะครับแล้วก็บริเวณเตาเผานะฮะเนื่องจากมันทำงานหนักนะครับ
ตนเตาเผาเนี่ยมันเสียหายแล้วน้ำมันก็รั่วแล้ว
ขณะนี้เนี่ยจำเป็นต้องหยุดรับการชาปนกิจ
ชั่วคราวก่อนนะฮะ
นี่แหละครับล่าสุดนะครับ
เดี๋ยวจะต้องประสานช่างแล้วล่ะเตรียมเข้าตรวจสอบความเสียหายในเบื้องต้น
โดยคาดว่าจะมีค่าเสียหายประมาณห้าแสนบาทครับเดี๋ยวต้องหางบประมาณมาซ่อมแซม
หน่วยงานภาครัฐก็ต้องอาจจะมาช่วยดูเอกชนต้องมาช่วยดูนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวต้องซ่อมแล้วมันต้องใช้งานต่อฮะเมนสำคัญจริงๆครับตอนนี้ฮะ
คือคือเผาทั้งศพธรรมดาทั้งศพโควิดแล้วก็อะไรนะขยะติดเชื้อเหรอ
ทำหน้าที่รุนแรงขนาดนี้เหรอฮะ ไม่อยู่จริง ๆ นะครับ ค่ะ